คุณผู้ชมคะสังคมเราเนี่ยกำลังจะเข้าสู่สังคมแห่งการ ไม่ใช้เงินสด

ทีนี้มันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
คุณลุงคนหนึ่งเนี่ยเปิดร้านขายข้าวต้มปรากฏว่ามีกลุ่มกลุ่มหนึ่งค่ะเข้าไปในร้าน

คุณเห็นไหมคะนี่เช็คบินออกมาทั้งหมดเนี่ย สองพัน กับ สิบบาทถ้วน
แต่เจ้าของร้านบอกว่าลดให้สิบบาทก็เลยให้จ่าย สองพัน
ทีนี้คนที่เขามากินเป็นลูกค้าบอกว่าผมไม่มีเงินสดจ่าย
จะให้โอนเงินขอโอนเงินได้ไหมสุดท้ายค่ะ
โอนไปเท่า ไหร่ฮะเนี่ย เข้า บัญชีเจ้าของ ร้านไป จากสองพัน โอนไปเข้า บัญชี
บาทจุดศูนย์ศูนย์ ถ้วน
จากสองพันกลายเป็นสองร้อยบาทค่ะเจ้าของร้านบอกว่าเชื่อลึกเหลือเกินว่า
กลุ่มนี้เขาไม่ได้ตั้งใจหรอกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วดูข่าวเราแล้วนะคะ
ถ้าท่านไม่ได้ตั้งใจท่านก็มาจ่ายเขาซะ
เออท่านอาจจะโอนผิดก็ได้นะฮะเราก็ไม่ได้ว่าท่านหรอก
แต่ว่าอยากให้ท่านย้อนกลับมาหน่อยนะฮะ
มาจ่ายเงินที่เหลืออีก หนึ่งพันแปดร้อย หน่อย
ไม่งั้นท่านกินเต็มโต๊ะเลยท่านสั่งกลับบ้านด้วยแหม

นั่นสิค่ะเดี๋ยวรอตรวจสอบให้นะคะ
เห็นไหมคะลูกค้าชายสักประมาณเจ็ดคนเข้ามาสั่งอาหารที่ร้านข้าวต้มโบราณ
ที่ตำบลแสนภูดาตอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ร้านนี้เจ้าของก็คือนายธเนธงามธนโชธอายุห้าสิบเก้าปีนะคะ
เห็นไหมคะว่าลูกค้ากลุ่มนี้สั่งอาหารมากินกันเต็มโต๊ะเลยนะคะ
ยังไม่พอค่ะสั่งกลับบ้านอีกห้าชุดด้วย
ช่วงที่เก็บเงินเช็คบินออกมาก็คือ สองพัน กับอีกสิบบาท
เจ้าของร้านใจดีลดให้เหลือ สองพัน บาทถ้วน
แต่ลูกค้าบอกกับทางเจ้าของร้านว่าไม่มีเงินสดเดี๋ยวจะขอจ่ายผ่านโอนทางโทรศัพท์มือถือ
ทีนี้เจ้าของร้านเขาก็สังเกตว่าเอ๊ะตอนกำลังโอนเนี่ยลูกค้าก็ไม่ยอมกดโอนสักทีนะคะ
ด้วยความที่เจ้าของร้านอายุมากด้วยสายตาก็ไม่ค่อยดีนะคะ
ทำให้มองตัวหนังสือไม่ค่อยเห็นจึงให้ลูกน้องมาดูให้
ลูกน้องก็ด้านค่ะไปมองเลขศูนย์สุดท้ายเนี่ยเป็นหลักหน่วย
ก็เลยทำให้เข้าใจว่าครบ สองพัน บาทแล้วนะจนลูกค้าออกจากร้านไป
มันยอดสองร้อยไม่ใช่ยอดสองพัน
นะ เออครับ ตาเราไม่ค่อยดี เออมองไม่เห็นบอกว่าชื่อดูก็มองไม่เห็นก็ให้ลูกน้องดูเขาบอกเข้าแล้วเฮีย
มันสองสองจุดสองจุดแล้วก็มีสองจุดจุดแล้วก็ศูนย์ศูนย์เนี่ยนะมันก็นึก
สองพัน โอ้นะฮะเออก็คุณอาก็บอกว่าก็ยอมรับ
เหมือนกันว่าดูผิดพลาดเหมือนกันแล้วลูกน้องอาก็ดูผิด
พลาดเหมือนกัน ก็ไม่ได้โทษลูกค้าซะอย่างเดียวนะคะก็โทษตัวเองด้วยนะคะทีนี้เจ้าของร้านก็เลยบอกว่าเอาล่ะคุณลูกค้าถ้าเกิดว่าท่านติดตาม
ข่าวอยู่นะ กลับมาที่ร้านมาช่วยจ่ายเงินที่เหลือเนี่ยที่ขาดไปเนี่ยให้ครบด้วย เชื่อว่าลึกๆแล้วลูกค้า
กลุ่มนี้ไม่ได้ตั้งใจนะคะแต่ว่าเบื้องต้นได้มีการลงบันทึกประจำวัน
เป็นหลักฐานและที่สพแสนภูดาตแล้วเดี๋ยวจะนำหลักฐานเนี่ย
ตรวจสอบเลขบัญชีที่โอนนะคะเพื่อตามหาเจ้าของบัญชี
เจรจากันต่อไปอะค่ะ ครับ